ขาวิชาไหนก็ตามแต่ประเภทไหนก็ตามแต่
แต่ว่าที่เป็นข่าวล่าสุดก็คือกรณีการสอบเข้าแพทย์มรังสิต
ซึ่งอธิการของมรังสิตเนี่ยนะครับอธิการบดีดรอาทิตย์อุไรรัตน์
ก็ออกมาแถลงในเบื้องต้นบอกว่ามีการทำเป็นการขบวนการ
แล้วก็มีผู้ที่อยู่เบื้องหลังไม่ใช่แค่ว่าสามคนนี้เท่านั้น
ที่จะทำผิดอย่างเดียวใช้แว่นตาก็ดีนาฬิกาก็ดี
ในการที่จะนำเทคโนโลยีนั้นเข้าไปคัดลอกข้อสอบ
และความคืบหน้าล่าสุดนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณรสลินครับ
วันนี้สามคนที่เป็นผู้เข้าสอบเลื่อนเข้าให้ปากคำกับตำรวจนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยรังสิต
วันนี้นำหลักฐานที่ใช้ในการทุจริตมามอบให้กับตำรวจ
ส่วนในวันพรุ่งนี้ก็จะให้นิติกรของมหาวิทยาลัย
เข้าให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือแว่นตาแอบถ่ายจำนวนสองเครื่องนะคะ
นาฬิกาดิจิทัลสามเรือนของผู้สมัครสอบเข้าศึกษาต่อ
คณะแพทยศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์แล้วก็คณะเภสัชยศาสตร์

คือของกลางที่ร้อยตำรวจเอกจอมเดชตรีเมฆ
อาจารย์ประจำสาขาวิชาอาชญาวิทยา
และการบริหารงานยุติธรรม มหาวิทยาลัยรังสิต
นำมามอบให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปากคลองรังสิต
เพื่อประกอบการสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดี

หลังจากที่มหาวิทยาลัยเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
เกี่ยวกับการทุจริตดังกล่าว

การดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่มีส่วนในการทุจริตสอบครั้งนี้
เป็นอำนาจหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
ขณะที่มหาวิทยาลัยเองก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
เรื่องข้อสอบหลุดไปจากมหาวิทยาลัยรังสิตจริงหรือไม่
และมีบุคคลใดเกี่ยวข้องบ้าง
ส่วนการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าสอบ
ยืนยันว่าทั้งสามผู้สมัครสอบเป็นบุคคลที่มีรายชื่อเข้าสอบจริง
แต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ารับจ้างเข้าสอบหรือไม่ค่ะ
บอกว่าผู้เข้าสอบทั้งสามคนได้ติดต่อ
ขอเลื่อนการให้ข้อมูลออกไปก่อนค่ะ

ซึ่งจะมีการนัดหมายกันอีกครั้ง
ผู้เข้าสมัครสอบทั้งสามคนยังเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยนะคะคุณผู้ชมคะ
ไม่ใช่ผู้กระทำผิดกฎหมายเพียงแต่ทำผิดกฎระเบียบการสอบของมหาวิทยาลัย
ส่วนจะมีความผิดในการนำเข้าอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นแว่นตานาฬิกา
จะมีความผิดหรือไม่ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบความชัดเจนค่ะ
ส่วนการตรวจสอบสถาบันกวดวิชาที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตนะครับ
นายอดินันท์ ปากบาราเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน
พบข้อมูลระบุว่าสถาบันกวดวิชาดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ขอจดทะเบียนกับสช.
ทางสชก็คือทางคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนเนี่ย
นะครับ ก็ณขณะนี้เองเนี่ยจึงไม่มีการไม่มีอำนาจเข้าไปจัดการ
และปัจจุบันมีสถาบันที่ไม่จดทะเบียนจำนวนมาก
ยอมรับว่านี่ก็เป็นช่องโหวช่องว่างทางกฎหมายที่ต้องเร่งแก้ไขนะครับ
และในวันพรุ่งนี้ฝ่ายนิติการของมหาวิทยาลัยรังสิต
จะเดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรปากคลองรังสิต
เพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องข้อสอบที่ใช้ในการสอบ
ครั้งที่มีปัญหาการทุจริตดังกล่าวครับ